อีกที่หนึ่งนะคะที่บึงการเขาก็มีการปลูกแตงกวาเหมือนกัน
ตอนนี้ผลผลิตออกมางดงามจริงนะคะ
สร้างรายได้เป็นอย่างดีไปดูเทคนิควิธีการปลูกหน่อยค่ะ
อากาศดีแบบนี้นะโอ้โหพืชผลการเกษตรก็งดงามจริง
พาคุณผู้ชมไปดูอากาศดียามเช้ารับลมหนาวกันที่ริมโขงนะคะ
อยู่ที่หมู่หกตำบลนากั้งอำเภอปากฆาตจังหวัดบึงกาล
บึงก่อน อากาศเนี่ยหูดีดีอุณหภูมิประมาณสิบองศาน่ะ
อืมผู้คนก็มักที่จะไปออกกำลังกายกันยามเช้านะ
และนอกจากผู้คนที่มีความสุขกับอากาศดีแล้ว
พืชเนี่ยก็มีความสุขกับอากาศดีด้วย
เจริญเติบโตงอกงามดีค่ะและที่เห็นอยู่นี้นะคะ
ก็คือแปลงปลูกแตงกว่าของเหล่าเกษตรกรหลายครัวเรือน
ที่เขามาปลูกด้วยกันในพื้นที่เดียวกันเนี่ยนะคะ
ซึ่งหนึ่งในนั้นก็เป็นสวนของนางทองอุ่นนมโคตรอืม
เขาก็บอกว่าปลูกแตงกวานี่ได้ผลผลิตดีมากเลยนะคะ
ซึ่งช่วงนี้เหล่าเกษตรกรผู้ปลูกแตงกวาบอกว่าอากาศเย็น
ทำให้แตงกวาเนี่ยผลอวบอิ่มเติบโตเห็นไหมลูกใหญ่จริง
ชอบจริงจริง แล้วตอนนี้ทางตลาดเนี่ยนะคะ
ก็มีความต้องการแตงกวามากขึ้น
เอาไปกินกับอะไรได้ตั้งหลายอย่างถูกไหม
เด็กก็ชอบทานแตงกวามันทานง่ายมันกรอบมันเย็น
เกษตรกรก็เลยแบบใช่ไหมคะ
นิยมกันมากเลยขายดิบขายดีแล้วงานนี้ยังมีทหารพรานที่สองหนึ่งศูนย์หกหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ยี่สิบเอ็ด
กองกำลังสุรมนตรีมาช่วยรับซื้อแตงกวาของเกษตรกรด้วย มาซื้อถึงที่เลยเหรอ
กิโลกรัมละยี่สิบบาทค่ะโอ้โห
เพื่อให้เกษตรกรเนี่ยสามารถขายผลผลิตได้ในราคาที่เหมาะสมแล้วก็ไม่ต้องไปผ่านระบบพ่อค้าคนกลาง
แน่นเลยคุณชิสาดูสิ นี่ถ้าไม่บอกว่าเป็นแตงกวาผมนึกว่าสากกระเบือนะใช่ค่ะ
เหมือนแตงร้านใหญ่ๆอะ อ๋อใหญ่จริงนะคะเขาก็มีเทคนิคการปลูกแล้ว ใหญ่เลยอะ
อย่างที่บอกไปสภาพอากาศมันก็ทำให้แตงกวาเติบโตได้ดีด้วย
สร้างความสุขให้ทั้งพ่อค้าแม่ค้าชาวบ้านผู้บริโภคแล้วก็ทุกภาคส่วน
พี่ทหารก็ได้ผลผลิตไปทำอาหารกันด้วย
ใหญ่กว่านี้ก็มะละกอแล้ว เนอะ เออ เฮ้ย ดูดิ โอ้ โหจริง โอ้ใหญ่จริง เหมือนแบบ บวบเหมือนฟักเลยอะ ค่ะ อุ้ย นะคะใช่ค่ะอากาศดีเห็นไหมมัน ก็ ดีไปหมดเลยอะ อุ้ยสดสดเขียวๆ คงกรอบฉ่ำน่าดูเลยนะ เอออ้าวมื้อนี้ต้องแตงกวาละ อืม มือนี่ เนาะตำแต่เออจริง ตำแตง ใช่ เจอกันตำ